คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็ก ๆ นะคะ อย่าให้คลาดสายตาเลยค่ะ มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ตอนเช้าเนี่ยจะออกไปส่งส่งญาติที่โรงพยาบาล จะเอาลูกไปด้วยลูกอายุแค่หนึ่งขวบกับอีก แปด เดือนเท่านั้นเองนะคะ ก็อุ้มลูกไปนั่งด้านหน้า ฝั่งข้างคนขับ ตัวเองก็อ้อมจะขึ้นไปขับรถแป๊บเดียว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

โอ้ยเก่งจังเลย โอ้ยเก่งเก่งเนาะ

วิธีการคือน้องช่วยตัวเองเอานะจ๊ะ

น้องก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นนั่นแหละนะคะ

ก็รู้ไงว่าจะต้องกดตรงไหนประตู
มันถึงจะคลายล็อกก็บอกกดตรงนั้นแหละน้องวา

พากันเชียร์เนี่ยนะคะสรุปสุดท้าย

ใช้เวลาพักใหญ่นะคะประมาณสามสิบนาทีด้วยกัน
พอมันมีช่วงเวลาที่น้องทำไม่ได้นะคะ
ช่วงที่น้องทำไม่ได้เด็กก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็นั่งทิ้งตัวเองลงบนเก้าอี้เหมือนพักผ่อนนะคะ
ทุกคนก็ไม่ไม่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก็เชียร์นะคะ
เอาสรุปสุดท้ายนะคะน้องช่วยเหลือตัวเองออกมาได้สำเร็จเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ไปพร้อมกับกู้ภัยการเวก

แต่เข้าไปก็ต้องให้ทางญาติพยายามใช้วิธีนี้ก่อน
ก่อนที่จะงัดรถเพราะว่าถ้าตัดสินใจงัดรถไป
รถจะได้รับความเสียหายอีกนะคะ
คุณพ่ออภิชาติเล่าว่าลูกสาวชอบเปิดปิดประตูคนเดียว
วันนี้ตัวคุณพ่อกำลังจะออกไปส่งญาติที่โรงพยาบาล
เอาน้องน้องชื่อน้องแพรวานะคะไปนั่งที่เบาะหน้าตัวเอง
จะอ้อมไปฝั่งคนขับจะไปขึ้นรถ
ช่วงนั้นแหละน้องกดรีโมทค่ะ
ล็อกรถเลยปุ้งคุณพ่อเข้าไม่ได้
ภาพก็เลยเป็นแบบนี้บรรยากาศก็เลยเป็นแบบนี้